ฟ้าทลายโจรมาอีกแล้ว

คือต้องแบบกินแต่น้อยเขาบอกกินได้นะกินแต่น้อย

สำหรับเรื่องของการแชร์ที่บอกว่า

ใช่ตอนนี้แชร์กันเยอะมากพี่เบิร์ต

แล้วถ้าสมุนไพรต้องที่นี่ครับ

ประชาชนเนี่ยแห่ไปซื้อฟ้าทลายโจรครับ

พอข้อมูลนี้แชร์นะ

โอ้โหอย่างนี้รายละไม่เกินสามกล่องก็พอ

ให้สัมภาษณ์ทุกช่องทุกสื่อผมดูทั้งวันเลย
เพศรัชกรหญิงพกากรองขวัญข้าวครับ
เป็นหัวหน้าศูนย์หลักฐานเชิงประจักษ์

โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศนะครับ

ไอ้ของน่ะไม่ขาดตลาดหรอกนะ
ไอ้ฟ้าทลายโจรเนี่ยแต่ต้องจำกัดการซื้อ
เพราะกลัวเดี๋ยวคนจะไปกินเยอะเกินนะครับ

คุณผู้ชมฟังเอาไว้นะครับแล้วก็เตือนเลยนะว่า
การแชร์เรื่องสมุนไพรฟ้าทลายโจร
มีทั้งข้อเท็จจริงและข้อไม่จริง

ข้อเท็จจริงคือโรงพยาบาลเนี่ย
เอาฟ้าทลายโจรมาใช้กับผู้ป่วยโควิด
อันนี้จริงแต่ใช้กับผู้ป่วยที่มีอาการน้อย
ทุกรายหายครับหายกลับบ้านได้
ไม่มีอาการข้างเคียงกับการใช้ฟ้าทลายโจรเลย
แต่มันไม่ได้ใช้ฟ้าทลายโจรอย่างเดียวไงครับ
คุณผู้ชมครับมีการใช้อย่างอื่นด้วยนะครับ
การพักผ่อนด้วยอะไรด้วยยาอย่างอื่นด้วยนะฮะ
ยังไม่มีหลักฐานชี้ชัดว่าฟ้าทลายโจร
มันรักษาโควิดให้หายได้นะฮะ
แล้วก็มีความเป็นไปได้ครับที่ฟ้าทลายโจรเนี่ย

ถ้ากินขนาดโอ้โหแล้วคุณผู้ชมจะรู้ไหม
มิลลิกรัมต่อวันมันขนาดไหน
นะถ้ากินห้าวันต่อสัปดาห์นะติดต่อกันสามเดือนอันนี้นะครับ
คนที่เป็นหวัดเป็นบ่อยเนี่ยมันจะลดลงนะแต่ไม่ได้ถึง
พัวพงพันธ์ตอนนี้ท่านเป็นคณะบดีสถาบันแพทย์และแผน
บูรณาการ และเวชศาสตร์ชะลอวัยมหาวิทยาลัยรังสิต ท่านโพสต์
โควิด สิบเก้า ด้วยความสมัครใจโดยที่โรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์นะ
จะใช้สมุนไพรฟ้าทลายโจร โดยกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์
ทางเลือกเนี่ยเริ่มส่งฟ้าทลายโจรมาแล้วส่วนที่โรงพยาบาลสนาม
จังหวัดเพชรชบุรีจะใช้การแพทย์แผนไทยตามแนวพระคัมภีร์ตักกศิลา
ว่าด้วยโรคระบาดนะซึ่งที่นั่นเนี่ยไม่ใช้ฟ้าทลายโจรเอาล่ะ
คราวนี้เขาจะเอามาเปรียบเทียบกันนะ ว่าแบบไหน ได้ผลอย่าง
แล้วเดี๋ยวเขาจะได้สรุปตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ต่อไป
คุณผู้ชมครับฟ้าทลายโจรเนี่ยมันมีผลดีเกี่ยวกับการป้องกัน
เชื้อในหลอดทดลอง แต่ยังไม่มีการยืนยันออกมาเป็นวิชาการ
แต่บอกเลยว่าใครกินไม่ได้บ้างหนึ่งผู้หญิงตั้งคันเพราะการ
ทดลองในสัตว์ปรากฏว่ามันทำให้สัตว์แท้งครับ มันทำ ใช่ค่ะ
สัตว์แท้งสองคนป่วยเป็นโรคตับโรคไตอย่ากินสามคนที่กินยา
สลายริ่มเลือดเพราะว่ามันอาจจะไปทำให้ เกิดปฏิกิริยาที่ทำ
ยานั้นมันมันอาจจะไม่ไม่ไม่มีประสิทธิภาพนะฮะต้องระวัง
นะครับฟ้าทลายโจรกินอย่างเออใช่ อ้าว บางคนบางคนกินไปก็แพ้ก็ท้องเสียก็มี นะฮะ